ดาบตำรวจท่านนี้มุดท่อลงไป

คุณดาบจะช่วยน้องหมาออกมาได้ไหมค่ะ

กลางซอยใกล้สวนสุขภาพเก่าตำบล
ในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ช่วงสองทุ่มแล้วอะคุณมืดแล้วอะ

ลึกนะช่วงประมาณสองทุ่มวันที่สิบแปดกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
มีชาวบ้านเอาขยะไปทิ้งแล้วได้ยินเสียงสุนัขร้อง
อิ๊งเลยเพราะว่าเป็นลูกสุนัขด้วยคุณ
เขาก็เดินไปดูปรากฏว่าไปพบเป็นสุนัข
สุนัขพันธ์ไทยสีดำอายุสักประมาณหนึ่งปีได้
ตกอยู่ในท่อระบายน้ำตรงนี้

และระหว่างที่ชาวบ้านพยายามมุงดูช่วยเหลือสุนัขกันอยู่เนี่ย
คือหรือเรียกง่ายก็คือดาบเทพดาบเทพินอายุห้าสิบเอ็ดปี
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพโพกลางขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
ดาบเทพก็เลยลงมาช่วยเหลือ
แต่อุปสรรคคืออะไรสุนัขมันตกใจ
เวลามันตกใจเนี่ยมันจะวิ่งกลับเข้าไปแล้วก็หลบอยู่ในท่อด้านใน
ซึ่งมันลึกกว่าเดิมคุณแล้วคนไม่สามารถมุดเข้าไปได้แล้ว
จากว่าตรงนั้นท่อระบายน้ำมันลึกแล้วมันเล็ก
ทำให้การช่วยเหลือมันยิ่งยากลำบากเข้าไปอีก
ดาบเทพอาสาค่อยมุดนะมุดลงไปในท่อระบายน้ำ
ลงไปแบบเต็มยดอะมาแบบเนี่ยเต็มชุดเลยอะ
ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีก็สามารถช่วยสุนัขออกมาได้อย่างปลอดภัย ครับ
ต้องบอกว่าน่าชื่นชมมากท่ามกลางความยินดีดีใจของชาวบ้าน
เป็นสิบคนที่เขามุงดูกันอยู่นะคะ
ชื่นชมในน้ำใจนะขอบคุณดาบเทพมากเทพจริงปรบมือให้เลย
ถึงแม้ว่าน้องจะเป็นสุนัขเนอะอาจจะเป็นสุนัขจรจัดด้วยอะ
ตกท่อระบายน้ำนะคะแต่ทุกชีวิตมีคุณค่านะคะ จริงครับ